ทางด้านกรมศิลปากรตอนนี้ก็ได้มีการเตรียมพร้อมพิธีบวงสวง
บุรณปฏิสังขรราชรสพญานมาศแล้วก็เครื่องประกอบในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
วันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะคะ
ส่วนการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่ากระจกที่ประดับองค์พระมหาพิชัยราชรถเริ่มที่จะขุ่นมัวแล้ว
จึงต้องมีการลื้อออกเพื่อเปลี่ยนและทำการปิดทองคำเปลวใหม่ทั้งหมดค่ะ
นายสหภูมิภูมิทริติรัฐ รองอธิบดีกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า
วันพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที
กรมศิลปากรจะทำพิธีบวงสวงบูรณปฏิสังขรราชรสพระยานมาศ
และเครื่องประกอบในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานพระครูพราหมณ์ และหัวหน้าพราหมณ์
สังกัดกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังเป็นผู้นำบวงสวง
และเชิญผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพมาเข้าร่วมงาน
โดยหลังจากพิธีบวงสวงแล้วเสร็จคณะช่างจะเข้าทำงานทันที
โดยจะมีการติดตั้งนั่งร้านที่องค์พระมหาพิชัยราชรส
และทำการสำรวจความเสียหายและชำรุดโดยละเอียด ในเบื้องต้นจากการสำรวจก็พบว่า
กระจกที่ประดับองค์พระมหาพิชัยราชรสเริ่มจะขุ่นมัว
จึงต้องลื้อออกเพื่อเปลี่ยนใหม่และทำการปิดทองคำเปลวใหม่ทั้งหมด
ตั้งแต่บุษบกลงมาด้านล่างส่วนบุษบกขึ้นไปนั้น
อาจจะมีการทำความสะอาดเล็กน้อยเพื่อให้สีทองดูเปล่งปลั่งขึ้น
เนื่องจากเคยได้รับการบูรณะมาแล้วครั้งสมัยพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระเจ้าพระคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี
ขณะที่ส่วนประกอบราชรสอาทิฉัดธงที่อยู่บริเวณเกริน
และท้ายนาคนั้นก็จะต้องทำใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีความสวยงามสมพระเกียรติค่ะ